ต้องบอกว่ากลายเป็นสงครามนางงามที่แท้ทูซะแล้วนะคะ

กับอดีตนางงามรุ่นพี่ลูกเกดเมธินี
เป็นภาพเปรียบเทียบนางงามสองเวที
ถึงความแตกต่างด้านเรือนร่างของสองนางงาม
จนเกิดดราม่ารุนแรงระหว่างสองแฟนคลับ
จึงได้ออกมาตักเตือนอย่างที่เรารู้กันดีนะคะ

ส่วนทางด้านคริสหอวังเองที่สนิทกับพี่ลูกเกด

คือคริสก็เป็นคนหนึ่งที่อ่านข่าว

คริสก็สนิทกับพี่เกดรักพี่เกด
แล้วก็รู้ว่าวิธีทำงานของพี่เกดเป็นยังไง
แล้วคริสก็ไม่สามารถพูดอะไรเยอะได้มาก
เพราะว่าคริสก็เป็นคนเชียร์คนไทย
ที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนประเทศไทย

คริสรู้ว่าพี่เกดทำงานยังไง
คริสรู้ว่าเวลาเขาสอนเด็กเขาสอนยังไง

คริสรู้เลยว่าเวลาเราสอนลูกเราสอนเด็กเราเนี่ย
เรามีแต่หวังดีแล้วก็ถ้าเขาดีเราได้แค่ภูมิใจ
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคนที่เราหวังดีด้วย
แล้วเขาไปแปลงสารเราให้ร้ายกับเราแทน
คือความหวังดีของเรามันไม่มีความหมายวันนี้
เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วตัดเลย
ถ้าเป็นคริสคริสก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าคริสไม่รู้ไงว่าอันไหนเรื่องจริง

ท้ายได้หวานเชียวเราอ่านข่าวพวกพี่อยู่นะ
นอกจากนี้ค่ะคริสยังแง้มถึงเรื่องวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมา
ว่ามีทานข้าวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ปีนี้ก็เล็งของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองเอาไว้ด้วย
ส่วนความรักตอนนี้แฮปปี้ดีเวอร์นะคะ
เรื่องอนาคตก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติต่อไปนะจ๊ะ
เรื่องความสุขมันสำคัญกว่า
คือมันมันมีคนหลายคนที่แบบแต่งงานได้เขามาแต่งงานแล้วอะ
แต่พอแต่งงานแล้วแบบพังอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อะค่ะ
พวกพี่ไม่ต้องเห็นเขาหรอกแต่ว่ามาถึงวันแต่งงานเลยก็ได้
ก็ไม่รู้ว่าคนไหนไงคริสก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันถูกป่ะ
คือเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวนะ คือหลังจากนี้เนี่ยจะไม่ได้เห็นโฉมหน้าหวานใจของคริสจนกว่าจะถึงวันแต่งงานหรอยังไง เออ ไม่รู้คนไหน